ส่วนข่าวนี้ครับพีชครับก็คือบัวขาวบัญชาเมฆ
เมื่อเช้าพูดไปแล้วแหละแต่ว่าเติมซะหน่อยแล้วกันมีความคืบหน้ามาฝาก
ใช่ค่ะก็หลังจากย้อนกันนิดนึงแล้วกันก็คือบัวขาวบัญชาเมฆนี่เขาก็โด่งดังกันที่เมืองจีน
แต่ว่าสินค้าที่เป็นลิขสิทธิ์ของบัวขาวจดลิขสิทธิ์แค่ที่เมืองไทย
ขายดีด้วยนะขายดีด้วยขายมาสองปีแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดบัวขาวก็เลยแก้ไขยังไงดี แก้ไขด้วยการ ทำโลโก้ใหม่เลย
เป็นรูปดอกบัวนะคะก็บอกว่าการทำโลโก้อันใหม่นี้นะคะ
ก็จดลิขสิทธิ์ทั้งในไทยแล้วก็ที่จีนเลย
ก็คือตอนนี้ที่จีนลอกเรียนแบบไม่ได้แล้วนะคะ
ซึ่งณตอนนี้ก็บอกว่าถ้าที่จีนมีการลอกเลียนแบบเมื่อไหร่ก็สามารถดำเนินคดีได้ทันที
ซึ่งบัวขาวก็อย่างที่ทราบกันค่ะนอกจากจะดังที่เมืองไทยแล้วมี
กิจการมีค่ายมวยอย่างที่เห็นนี้นะคะก็ดังระดับโลกด้วยรวมถึงในจีนซึ่งที่จีนเนี่ยเขาไม่เรียกว่าบัวขาวนะเขาเรียกว่าบัวเฉียว ครับ อ๋อตามตามการสะกดตามภาษาอังกฤษใช่ไหม ค่ะ
ก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะครับสำหรับธุรกิจของบัวขาวแล้วก็เกมการชกนะครับในสนาม
แล้วก็สิ่งที่คนไทยยอมรับในอดีตที่ผ่านมาเขาก็รักษาเกรดวินัยได้ดีด้วยครับ